ยังคงอยู่เรื่องของจักรยานยนต์นะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็มีคลิปอุบัติเหตุเกิดขึ้นเหมือนกัน
จักรยานยนต์เนี่ยเลี้ยวตัดหน้ารถเก๋ง
ทำให้เกิดอาการบาดเจ็บสาหัสทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะถูกบันทึกได้ช่วงเช้าเมื่อวานนี้
ขณะที่นางดารุณีโพธิสิรินะคะอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
มุ่งหน้าไปยังตัวเมืองระยองพร้อมกับเพื่อนร่วมงานอีกสี่คนค่ะ
เมื่อมาถึงบริเวณถนนสุขุมวิทกิโลเมตรที่
ซึ่งเป็นจุดกลับรถนี่แหละค่ะก็มีจักรยานยนต์รับจ้าง
พร้อมผู้โดยสารขี่ตัดหน้ามาแบบกระชั้นชิดเลยปาดเข้ามาเลย
ไม่มองขวาดูรถคันหลังนะคะส่งผลให้ตัวผู้ขับขี่แล้วก็ผู้ซ้อนได้รับบาดเจ็บ
โดยคนขี่จักรยานยนต์หายปลาร้าหักแขนขาหัก
ส่วนผู้โดยสารที่ซ้อนมาก็บาดเจ็บขาหักเหมือนกันนะคะ
เบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้วทั้งคู่ ส่วนรถยนต์เนี่ยได้รับความเสียหายบริเวณกระโปรงหน้า

ดูลักษณะแล้วนี่มาจากเลนซ้ายสุดเลยนะคะ
แล้วก็ทำท่าว่าถ้าไม่เลี้ยวขวาก็กลับ
เออนะคะอาจจะแบบเปลี่ยนกระทันหันมากเกินไป
ที่สำคัญเป็นรถจักรยานยนต์ปาดขนาดรถยนต์ อันตรเนี่ยค่ะ มาจากซ้

โอ้โหเห็นเลยนะคะว่ากระจกแตกนะคะกระจกหน้ารถแตกเลย
นางดารุณีนะคะซึ่งเป็นผู้ขับขี่บอกว่า
หลังเกิดเหตุไปที่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการคนเจ็บ
แล้วก็นำคลิปที่บันทึกไว้ให้คนขี่จักรยานยนต์ดู
แต่คู่กรณีก็ไม่ได้พูดอะไรออกมาค่ะ
ขณะที่ผู้โดยสารคนซ้อนท้ายก็เล่าว่าเตือนแล้ว
เตือนคนขี่จักรยานยนต์แล้วว่าไม่พ้นหรอก
แต่คนขี่ยืนยันว่าพ้นพ้น

แต่อย่างที่เห็นในภาพนี้แหละค่ะ เกิดอุบัติเหตุตามคลิปเลยค่ะ

มอเตอร์ไซค์รับจ้างนี่แหละค่ะขี่ย้อนสอน
เราเป็นคนซ้อนพี่ก็บอกแล้วว่า
พี่ไม่ต้องย้อนผมไม่รีบ เอาขี่ปกติอืม
ก็ยังย้อนสุดท้ายรถชน
บาดเจ็บคือตัวของคนผู้ขับขี่เอง

แต่ผู้โดยสารจริงแล้วเขาไม่ควรจะต้องมานั่งบาดเจ็บแบบนี้นะคะ
ก็ต้องมานั่งบาดเจ็บด้วยแถมที่สำคัญ
ยังต้องไปช่วยค่ารักษากันด้วยอีก
คือเรื่องนี้ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของผู้ที่ให้บริการ

อยากให้คำนึงถึงตัวของผู้โดยสารที่เรารับมามากกว่านี้

ที่เขาจะอบรมคนขับรถโดยสารสาธารณะ

ให้ยกมือไหว้ให้ยิ้มให้ขอบคุณขอโทษ
นี่เขามีอบรมนะคะเคยเล่าข่าวกันไปแล้วเนี่ย